ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่หลายคนก็จับตามอง มีคนไปให้ข้อมูลเชิงลึกเยอะแยะมากมาย
ตัวละครเยอะทีเดียว เยอะจริงๆแต่จนแล้วจนรอด
ทำไมถึงยังไม่สามารถสาวถึงตัวในทุนใหญ่หรือว่าเจ้าของตัวจริงได้สักที
เรื่องของกระบวนการสืบสวนสอบสวนมันไปตกหล่นตรงไหน
บางคดีก็ทำซะเร็วเหลือเกินทำไมคดีนี้ดูเหมือนไม่คืบหน้า
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลยนะคะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

อย่างที่บอกครับว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใหญ่สองข่าว
ข่าวของคุณนิชาจบลงไปได้ด้วยดี
กำลังคารากาซังอยู่
เรื่องนี้ก็ยังอยู่ในความสนใจของคน
หลายเรื่องที่คนที่คนต้องการจะตามต่อ

คดีนี้จะอยู่ในความรับผิดชอบของใคร
คนก็จะบอกว่าทำไมตำรวจไม่ทำ
มันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรที่ตำรวจทำไม่ได้

คนส่วนหนึ่งผมว่าเยอะที่ไม่ไว้วางใจตำรวจ
เพราะว่าเรื่องนี้ตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยส่วนหนึ่ง
ฉะนั้นถ้าฟังดู สิ่งที่พลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรียุติธรรมพูดเมื่อวาน
มันจะมีแนวทางที่พอจะลงตัวครับ
พลอากาศเอกประจินบอกว่า ส่วนตัวของท่านเองเนี่ย
ท่านอยากให้ร่วมกันทำงานในรูปแบบคณะทำงาน

คดีดังกล่าวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในการสืบค้นข้อเท็จจริง
รวมทั้งยังต้องประสานไปยังหน่วยงานต่างประเทศและเครือข่ายผู้ร่วมกระบวนการทั้งหมด
แต่ยืนยันว่าไม่หวั่นไหวที่พบมีไล่ชื่อแอบอ้างอะไรต่างๆเนี่ย อันเนี้ยท่านบอกว่าที่ผ่านมา
ดำเนินการอย่างเด็ดขาดเชื่อมั่นว่า ไม่มีผลกับการจัดอันดับการค้ามนุษย์ของสหรัฐอเมริกา
ที่จะมีขึ้นในเดือนมีนาคมนี้
เรื่องความน่าเชื่อถือเป็นเรื่องสำคัญครับ เพราะเรื่องนี้มีตำรวจไปเกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้องทั้งปล่อยประละเลยให้สถานอาบอบนวดแห่งนี้ และที่อื่น มีการค้ามนุษย์กัน
มีเอาเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปด ไปขายบริการ มีเอเย่นมีนายหน้า
เอาคนงานเอาชาวต่างด้าวมาแล้วมีเอเย่นไปส่ง
มีการนัดกันมารับเงินผ่านเอเย่นค้ามนุษย์ชัดเจน
ใครที่เคยฟังคุณชูวิทย์ ออกมาพูดเรื่องนี้เห็นชัดเลยว่าค้ามนุษย์แง่
ฉะนั้นถ้าปล่อยให้ตำรวจทำ คนก็บอกว่า
ตำรวจกับเจ้าของสถานบริการอาบอบนวดทั้งหลายเนี่ย ต้องเกี่ยวยงกันอยู่แล้วรู้จักมักจีกันอยู่แล้ว
คนที่ทำอาชีพด้านนี้ก็อยากจะรู้จักตำรวจคุ้นเคยกับตำรวจอยู่แล้ว
แต่ไม่ทิ้งตำรวจนะครับหมายถึงว่าตำรวจก็มาร่วมสอบสวนได้
ถ้าอย่างนี้สูตรนี้น่าจะไปได้
ทีนี้คำถามที่สองก็คือว่า ใคร เป็นเจ้าของตัวจริง
ข่าวที่ออกมาเนี่ยก็ไปจบอยู่แค่ตรงคุณสสิทร
ซึ่งคุณชูวิทย์ ออกมาเปิดโปรงหลายครั้งว่า

เขาขายให้กับเสียกอไก่คือกัมพล
นามสกุลอะไรต่างเนี่ย บอกกันมาหมดแล้วอยู่บนหน้าสื่อ
แต่ว่าได้เห็นภาพเมื่อวานนี้ ก็ทำให้เกิดการเอกใจขึ้นมาอีก
คุณชูวิทย์เข้าพบพลตำรวจเอกศีวรา
เพื่อให้ข้อมูลเหมือนที่พูดในรายการชูวิตตีแสกหน้านั่นแหละ
บอกว่าตอนที่ขายอาบอบนวดแห่งนี้เนี่ย
ขายให้กับนายกัมพล
มีการพบป่ากันมีการมาดูสถานที่มีการพูดคุยกัน
ไม่มีคุณสัสิธรเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยคุณสุวิทย์เขาบอกอย่างนี้
ผมไม่ให้การในฐานะที่เคยเป็นเจ้าของวิคตอเรียซีเครตมาก่อน
ในจำนวนผู้หญิงบริการพบทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามคน
ในจำนวนนั้นมีเด็กผู้หญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีด้วย ห้า คน
ดังนั้นกลายเป็นว่าจะไปดำเนินคดีกับเหยื่อ
ก็เลยทำให้เกิดความสับสนเพราะเด็กเหล่านี้เป็นเหยื่อ
ตนในฐานะคนเคยเป็นเจ้าของวิคโตเรียซีเครต
รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลมีอิทธิพลบางประการเกิดขึ้น
ผู้ที่เป็นเจ้าของปัจจุบันในขณะนี้ยังไม่มีใครพูดชื่อนี้เลย
ผมถึงพูดชื่อนี้หลายครั้งแต่ยังไม่มีหลักฐานสาวไปถึงตัวการที่แท้จริง
ก็ไม่ต้องไปปราบปรามการค้ามนุษย์กันแล้ว
นี่ ยืนยันว่าไม่ได้ขายกิจการให้นางสาวศศิธร ที่ตนยังไม่เคยเห็นหน้าเลยด้วยซ้ำไป
ตนขายให้เสียกอเสียกอนี่คุณใครก็รู้กันหมดแล้ว
การขายกิจการอาบอบนวดมันต้องนัดเจอกันมันต้องคุยกันต้องพาดูสถานที่
มีการเจอหน้ากันไม่ใช่ว่าจำไม่ได้
ฉะนั้นดุลยพินิษฐ์ในการจับกลุ่มใครนั้นอยู่ที่พนักงานสอบสวน
ตนแค่ทำหน้าที่พลเมืองดีนี่คุณชูวิทย์ว่า
ฝ่ายพลตำรวจเอกศีวราว่ายังไง
พลตำรวจเอกศีวราเนี่ย บอกว่าก่อนหน้านี้ได้จับกลุ่มนางสาวศศิธร
วิริยะเทพสุพรที่มีชื่อเป็นเจ้าของตามเอกสารการถือหุ้น
แต่คำให้การของนายชูวิทย์ให้การว่าไม่ได้ขายหุ้นให้ในบริษัท
ที่ประกอบสถานอาบอบนวดวิคโตเรียซีเครตให้กับคุณสถิธร
คำให้การของนายชูวิทย์เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนคดีเป็นอย่างยิ่ง
ฟังอย่างนี้แล้วก็อุ่นใจ แต่ว่าเอ๊ ไปดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เขาก็มีรูปคุณชูวิทย์ ที่ไปพบพลเอกศรีวรากำลังยกมือไหว้กันอยู่นะ
แล้วเขามีคำบรรยายใต้ภาพ ท่านดูในจอนะ
นี่โดยพลตำรวจเอกศรีวราเผยว่าได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
แต่ยังไม่มีน้ำหนักพอ นี่แต่ยังไม่มีน้ำหนักพอที่จะออกหมายเรียก
หรือหมายจับเสียกัมพลตามที่นายชูวิทย์พาดพิงว่าขายกิจกรรมให้
อ้าว คุณชูวิทย์บอกโต้งชัดอย่างนั้นเนี่ย
ว่าตอนขายตอนซื้อตอนขายกันเนี่ยขายให้คุณกัมพล
แต่ว่าพลเอกศรีวราบอกว่ายังไม่มีน้ำหนักพอ
เออแล้วแค่ไหนล่ะครับถึงจะเรียกว่ามีน้ำหนักพอ
แล้วก็ยังจะไม่ออกหมายเรียกแต่ว่าสิ่งที่สังคมอยากรู้ก็คือว่า
เมื่อคุณชูวิทย์ยืนยันอย่างนี้ เอาละถึงไม่ออกหมายเรียกไม่ออกหมายจับ
ไปเชิญคุณกัมพลมาได้ไหมถามว่าคุณกัมพลซื้อจากคุณชูวิทย์ใช่ไหมครับ
ถ้าเขาบอกใช่อ้าวแล้วเดี๋ยวนี้ยังยังเป็นเจ้าของอยู่ไหม
ถ้าเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วผมซื้อมาแล้ว
แล้วผมก็ขายให้กับคนนั้นคนนี้ต่อมันก็จะได้รู้กันไปว่า
ที่คุณชูวิทย์บอกว่าขายให้คุณกัมพลเสียกัมพล
ณบัตรนี้เสียกัมพลมาให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วว่า
ได้ขายให้คนอื่นต่อแล้วตอนนี้เสียกัมพลไม่เกี่ยวข้องแล้ว
ไม่ยุ่งแล้ว คนก็จะได้รู้ไงแต่นี่พอท่านบอกว่า
ยังไม่มีน้ำหนักพอที่จะออกหมายเรียก โอ้ งงนะฮะ
เขาไปให้ข้อมูลชัดขนาดนี้แล้วจะบอกว่ายังไม่มีน้ำหนักพอ
ก็อย่างที่บอกฮะแค่ไหนล่ะฮะถึงจะเรียกว่ามีน้ำหนักพอ
แล้วถ้าไปเปรียบเทียบกับคดี คุณนิชาไง อันนั้นเนี่ย
ยังไม่ทันไรเลยก็ออกหมายเรียกแล้วก็นำไปสู่หมายจับ
ทำไมทำไมออกหมายเรียกและออกหมายจับกันได้ง่ายอย่างนั้นล่ะ
คดีคุณนิชาแต่พอมาถึงเรื่องนี้ ตำรวจบอกว่า
ยังไม่มีน้ำหนักพอที่จะออกมาหมายหมายเรียกนี่ดีนะที่เป็นพลเอกวรา
ศรีวราซึ่งมีต้นทุนในทางสังคมสูงในระดับหนึ่ง
ว่าท่านตรงไปตรงมา แต่ท่านก็ยังบอกว่ายังไม่มีน้ำหนักพอ
เรื่องนี้ต้องตอบคำถามครับว่า แล้วจะรู้ได้ยังไงว่า
ที่คุณชูวิทย์บอกว่าเสียกัมพลเป็นเจ้าของเนี่ยใช่หรือไม่ใช่
ถ้าไม่มีไม่ออกหมายเรียกมาคุยไม่ออกหมายเรียกมาสอบ
เรื่องนี้ไม่ได้เลยครับเพราะว่าถ้าตัวใหญ่ลอยนวล
แล้วจับได้แต่ลูกกระจอกนอมินี มันไม่เป็นธรรม
มันไม่เป็นธรรมกับคดีค้ามนุษย์หลายคดีที่ผ่านมา
ที่เขาเอาเอาจริงเอาจังกันถึงขั้นตั้งข้อหากำลังจะติดคุกกันตั้งเยอะแยะ
แล้วเรื่องนี้อย่างที่พลอากาศเอกประจินบอก
เรื่องนี้ต่างชาติเขาจับตาดูอยู่ แล้วเขาจะให้เกรดเราว่า
เราจะอยู่ในเทียร์ไหนอะไรยังไงเรื่องค้ามนุษย์นี่แหละ
แล้วถ้าสมมุติเขาแคลงใจขึ้นมาว่า ในที่สุด
ตัวการใหญ่ รอด ไม่แพ่วพานเลยแล้วจะทำยังไง
อย่าลืมนะครับว่าที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดโปรง
และสื่อออกมาเปิดโปรงเนี่ยว่าตัวการใหญ่นี้
เชื่อมโยงไปถึงตำรวจเชื่อมโยงไปถึงเจ้าของสโมสรฟุตบอล
แล้วเจ้าของสมุทรฟุตบอลนั่นก็โยงใยอยู่กับการเมือง
เออ แล้วถ้าท่านไม่เริ่มต้นไปสืบหาความจริงว่า
เสียกัมพลยังเป็นเจ้าของอยู่หรือเปล่าเนี่ยแล้วจะทำยังไง
ฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้ต้องสรุปอีกทีนึงว่า
ใครควรทำคดี ผมเนี่ยเคย เคยวิพากษ์วิจารณ์ว่า
คณะกรรมการที่รับเนี่ยควรจะดูกันหน่อยว่า
มันเป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนนะ
จิ๊บจอยคดีที่ปคบเขาจำได้
แต่คดีที่ตำรวจสคบเขาทำได้คดีที่ตำรวจทั่วไปทำได้เนี่ย
เพราะคนเริ่มไม่ไว้ใจตำรวจอย่างที่บอกว่า
หนึ่ง ตำรวจละเว้น การปฏิบัติหน้าที่ ปล่อยให้มีการค้าขาย
เอาล่ะค้าขายประเวณีนั้นไม่รู้จะทำยังไงกันแล้วล่ะ
ใครก็รู้ว่ามันไม่รู้จะทำยังไงมันต้องมีของมัน
แต่ว่าถึงขั้นค้ามนุษย์แล้วเอาอายุเด็กกว่าสิบแปดปีมาเนี่ย
อันนี้ผิดแง่แล้วตำรวจปล่อยประละเลยยังไง
สองคนยังมีบาดแผลอยู่นะครับเรื่องกับ อาบอบนวดนาตาลี
ตำรวจที่มีชื่อมาตอนแรกยี่สิบกว่าคนว่า
ไปรับสวยคนละเท่านั้นเท่านี้ต่อเดือน สุดท้าย รอดหมดครับ
รอดหมดฮะเพราะว่าอ้างว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า
ไปรับผลประโยชน์จริงหรือเปล่า รายชื่อเหล่านั้นเป็นรายชื่อที่
คนในอาบอบนวดเป็นคนเขียนเขาจะแกล้งเอาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขึ้นมาเองหรือเปล่าก็ไม่รู้สุดท้ายรอดหมด
ให้ตำรวจทำมันจะซ้ำลอยเรื่องอื่นอีกแล้วก็สุดท้ายขึ้นมา
คนก็จะขาดความเชื่อถือเกิดความมั่นใจ ก็ก็ต้องเชียร์ล่ะครับว่า
เอาตำรวจเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันดูหลายมุม
อย่างนั้นก็เป็นทางออกที่ดีเป็นทางออกที่ดี
ยังไงยังไงเรื่องนี้ต้องตามกันต่อนี่เขาจับกันเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
นี่มาถึงวันนี้วันศุกร์ครบหนึ่งสัปดาห์แล้วครับ
เรื่องนี้จะไปยังไงแต่ที่คนอยากรู้มาก
ใครเป็นเจ้าของ ใครเป็นตัวการ
ปลาตัวไหนใหญ่ที่สุดไม่ใช่มีแต่ปลาซิลปลาสร้อยครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
จริงถ้าดูเรื่องของเอกสารการซื้อขาย
มันน่าจะชัดเจนเหมือนกันนะคะว่าผู้ซื้อคือใครผู้ขายคือใคร
คุณมิ้นทำรายการอยู่กับคุณชูวิทย์คุณมิ้นก็ได้ฟังทั้งสองหูมากี่ครั้งแล้วล่ะ
มิ้นเห็นลายเซ็น เออเห็นนี่
มันชัดเจนนะว่าชื่ออะไร ก็เห็นว่าชื่ออะไรแล้วตำรวจบอกว่า
ยังไม่มีน้ำหนักพอที่จะออกหมายเรียกนี่มันงงไง คือ

คือคือถ้าออกหมายเรียกมาแล้วแล้วคุณกัมพลบอกว่าผมซื้อจริงครับ
แต่ว่าผมขายต่อไปแล้วเราจะได้รู้ไง

เออ นั่นแหละผมก็ฟังคุณชูวิทย์ผมบอกเอ๊ะก็ชัดแล้วนะ ครับ อันนี้มันดู

อย่างที่คุณสุภาพวิเคราะห์ไปนะคุณผู้ชมเราก็ต้องรอดูแหละ
เพราะว่าเราก็อยากจะเชื่อคำมั่นสัญญานะที่ออกมาบอกกันผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเนี่ยบอกว่าเป็นเพื่อนใครใหญ่แค่ไหนมีอิทธิพลยังไง
ถ้าผิดก็ต้องดำเนินคดีต้องดำเนินการ
ข้อมูลไม่รู้ว่าตำรวจยังต้องการข้อมูลที่มีน้ำหนักมากขนาดไหน
ถ้าอันนี้ยังหนักไม่พอก็ต้องรอดูกันต่อ
สำหรับผมนะถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านทั่วไปเนี่ยมันก็หนักแล้วนะ
มันมีรายชื่อว่าใครซื้อใครเซ็นรับไปเนี่ยน่าจะเพียงพอ
แต่ว่าก็ปล่อยไปตามกระบวนการทางกฎหมายให้เขาพิสูจน์กันก่อน
จะได้มีน้ำหนักมากพอแล้วก็มั่นใจว่าดำเนินคดีถูกตัวแล้วก็เป็นต้นต่อจริงนะฮะ